ใครที่มีสัตว์เลี้ยงนี่ตัดอารมณ์นิดนึง

ก็ไปกันได้นะคะตั้งแต่วันที่สามเลยคุณผู้ชม
หก ตุลาคมนี้นะคะโดยทัพทีมก็มาเชิญชวนกันไป

พาอุ้มหมาอุ้มแมวนะคะไปได้เลยค่ะ
ก็เป็นการเว้นหานักแสดงนายแบบ
รวมถึงนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรก็ได้นะ

ไม่จำกัดเพศนะคะเป็นเพศที่สามเพศที่สี่ได้หมดเลย

จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมไม่แน่นะคะ
จะได้มาเป็นนะคะอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนน้อง

ต้องนะคะปิดท้ายกับเพื่อนของเชอรี่

ก็มาคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มาสวัสดีพี่นะคะ

ก็ผ่านการคัดสรรจากเวทีใหญ่กสิกรไทยนะคะ

ไม่แน่นะคะจะได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ
หนึ่งในนั้นมีนางสาวไทยด้วยนะมีน้องอี้ด้วย
นะคะก็เดี๋ยวติดตามให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ